คือเด็กลูกหลานเขาก็เล่นฟุตบอลเตะฟุตบอลตกลงไปในน้ำ
น้าเนี่ยอาสาไปเก็บลูกบอลให้ ปรากฏว่าจมน้ำไปต่อหน้าต่อตาทุกคนเลยค่ะ ครับ
เจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำจากมูลนิธิเสมอกันสุพรรณบุรีนะคะได้รับแจ้งว่ามีคนจมน้ำที่คลองพันตำลึงที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรี
คลองนี้น้ำลึกสักประมาณสี่เมตรค่ะ

ญาติญาติก็เลยชี้จุดที่น้าสาวพยายามจะไปเก็บลูกบอลให้กับหลาน

นางสาวชะลอตึงพันธ์อายุ๔๘
เพราะว่ามันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา

คือตอนจมเนี่ยค่ะคือจมลงไปนานกว่าจะช่วยได้นะคะ
งมขึ้นมาได้ก็ใช้เวลาอยู่เป็นชั่วโมงร่างอยู่ก้นคลองเลยค่ะ
หลานสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่าก่อนเกิดเหตุหลานเล่นเตะฟุตบอลกัน
แล้วบอลมันตกไปในน้ำ
น้าสาวอาสานะคะบอกเดี๋ยวไปเก็บให้เดี๋ยวไปช่วยเก็บให้
ด้วยความที่ร่างกายอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงว่ายน้ำไม่ค่อยแข็งด้วย
พอไปถึงกลางคลองหมดแรงค่ะ
หลานสาวบอกยื่นไม้ให้ไปจับแต่ไม่ทัน
น้าสาวจมไปต่อหน้าต่อตาทุกคนค่ะ
ก่อนเกิดเหตุก็เด็กมาเตะบอลเล่นกันนะคะ
แล้วพอดีน้าค่ะเขาลงไปเก็บบอลให้หลาน
แล้วคราวนี้เขาไหว้ไปประมาณได้หน่อยหนึ่ง
แล้วคราวนี้น้ำมันตรงนั้นมันเป็นที่แม่ครัวเขาขุดบ่อไว้มันลึก
พอเขาไหว้ไปแล้วเขาเห็นท่าว่าจะจมเขาก็จะหันกลับมา
แล้วก็นี้เขาหันกลับมาหนูก็เลยเอาไม้เอาไม้ให้เขาจับ
จับไม่ทันพอจับไม่ทันเขาก็จมลงจมลงหายไป